เพราะฉะนั้นนะครับหลายคนที่ได้รับผลกระทบ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ประกอบกิจการร้านอาหาร
เราอยากช่วย ไทยรัฐทีวีของเรานะครับ ค่ะ
ก็เลยให้คุณผู้ชมฝากร้านกับไทยรัฐเพื่อสู้โควิด
วันนี้เรานำเสนอหนึ่งร้านที่คุณผู้ชมส่งกันมาผ่านกิจกรรมนี้ครับ
โอ้โหใครชอบกินทุเรียนชอบกินทุเรียน

จัดไปเลยครับร้านทุเรียนภูเขาไฟบายบ้านสวน
โอ้โหบอกเลยนะว่าทุเรียนที่นี่นะ
อันนี้เขาเขียนมานะผมอ่านตามสคริปต์เลยนะ อืมค่ะ
ลูกเบิ้มภูสวยเนื้อแน่น

เออเหลืองเนียนโทษที
แหมเขาไม่ได้เขียนแต่ผมเพิ่มเติมให้
คุณบรรยายจากภาพที่เห็นแล้วอดไม่ไหว
เขาชอบอะไรอวบบึ้มสวยแน่น

เอาเป็นว่าใครอยากกินทุเรียนจากสวนเลยนะ
ไปดูได้ช่องทางนี้เอาถ่ายรูปไว้
สองสาม แช่ ดิฉันนะในฐานะคนศรีสะเกษการันตีเลยว่าทุเรียนภูเขาไฟอร่อยจริง
พ่อค้าแม่ขายที่อยากจะให้เราช่วยโปรโมทให้
ก็ส่งข้อมูลภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอไม่เกินหนึ่งนาที
บอกรายละเอียดของสินค้าสถานที่ตั้งช่องทางจัดจำหน่าย
แล้วเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะพวกเราก็จะช่วยคุณผู้ชมนะครับ
โปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าแบบนี้ฟรี

กับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้วเราจะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน